บีจีปฐุมครับแชมป์เก่าที่อยู่อันดับสามของตารางมียี่สิบสามแต้ม
อันดับสิบที่มีสิบสี่แต้มจากการแข่งสิบสองนัดคู่นี้นะครับก็เตะเวลาหนึ่งทุ่ม
วิทมานะครับบอกว่าบีจีไม่มีนักเตะติดโทษแบนแต่ว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งปฐมพลเจนรบนะครับ
อาจจะไม่พร้อมในการแข่งขันนัดนี้แล้วก็ยังมีนักเตะบาดเจ็บอีกสองคนเพิ่มคือ
จักรพันธ์ภัยสุวรรณที่เจ็บไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดียโก้หรือซันโต้กำลังฟื้นฟูร่างกาย
ส่วนอิราฟานฟานดี้ก็ไปเก็บตัวกับสิงคโปร์เตรียมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สองนัดนะครับ
แล้วก็สิบหกในเดือนนี้ครับแล้วก็คู่หน้าคิดว่าจะเป็นธีรสินกับทางศรีโรธ
ส่วนสมุทรปราการซิตี้นะครับนักเตะก็บาดเจ็บแล้วก็ลงเล่นไม่ได้สามคนในเกมนี้คือ
เจริญศักดิ์วงกรพักยาวไปแล้วผ่าตัดแล้วด้วยนะครับยูโตโอโนก็มาเจ็บเพิ่ม
แล้วก็ชายวัดศรีนาวงอีกหนึ่งคนการเจอกันในไทยลีกระดูกาลที่แล้ว
ท่วมทนถึงหกต่อศูนย์ครับส่วนอีกคู่อันนี้ก็เดือดเลยครับชลบุรีอันดับสี่นะครับ
นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม เปิดบ้านรับรองจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบสอง นัดเท่ากันมี ยี่สิบหก แต้ม
เตี้ยสะสมพบประเสริฐกุญซือของฉลามชนบอกว่าเกมนี้นะครับยังขาด
นพดลโคชพายุแบ็คขวาที่ยังไม่สมบูรณ์ส่วนเรนาโตเคลิชแนวรับก็ติดสัญญายืมตัวกับทางบุรีรัมย์
ลงเล่นไม่ได้ แต่จะได้วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็ยุพยองซูกลับมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในเกมนี้นะครับ
ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ก็จะได้ปิยพลผานิชกุลฟูลแบ็กสารพัดประโยชน์ที่พ้นโทษแบนกลับมาแต่ว่ายังขาดสามนักเตะอย่างเดบินซูลาก้าที่ไปเล่นทีมชาติให้กับทางอิรัก
พีรดลฉับรัศมีนะครับกับทางดีเกาที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บการเจอกันฤดูกาลที่แล้วคู่นี้ครับก็เป็นบุรีรัมย์ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับเลขแรกชนะ สี่ศูนย์ เลขสองชนะไป สองศูนย์
ไทยลีกวันนี้คู่อื่นหกโมงเย็นมีหนองบัวพิชยะเจอกับประจวบแล้วก็เวลาเดียวกันโปลิศเทโรเจอกับสุพรรณบุรีส่วนสองคู่หลังเตะหนึ่งทุ่มนะครับ บี จี สมุทรปราการรวมถึงชลบุรีพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ